ตอนนี้ก็ดีใจมากครับที่ทุกหน่วยช่วยให้พวกที่บาดเจ็บได้กลับมาประเทศไทยได้ชุดแรกครับ Very happy to.
Be part of the first group, the wounded that are able to ยั งเลย
โดน Where were you shot? โดนยิงหัวเข่าครับ Shot at my knee. What happened at that time?
Can you give us details? ตอนตอนเช้าที่เกิด เหตุสู้รบกันใช่ไหมครับ มันรุนแรงนายจ้างก็พาไปหลบภัยที่บ้านเขา แล้วถึงเวลาเที่ยง นายจ้างบอกว่ามันสงบแล้วเขาจะพามาเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าว และกลับไปบ้านนายจ้าง แต่ทีนี้ ระหว่าง
ทาง ระหว่างทางจะกลับเข้าในในที่พัก ก็มี เสียงลูกปืน ยิงฝั่งมาจากถนนครับ
เพราะผมเป็นคนอยู่ท้ายรถคนสุดท้ายไงครับได้ยินเสียงลูกปืนยิงมา
ทีนี้พวกผมก็หันไปมองกันว่ามันคือเสียงอะไรกัน
ผมโดนเข้าหัวเข่าคนแรก
ผมว่าเหมือนก้อนหินโดนนะครับ หรืออะไรกระเด็นใส่
แต่ทีนี้ผมว่ามันไม่ใช่แล้วเพราะคือมันทะลุพึดเข้าไป

เพราะตอนนี้โดนยิงแล้วก็เลยตบรถนายจ้างบอกว่า
ให้นายจ้างขับพาพวกผมหนี
พอหนีไปสักพักยิงตามอีกครับ
ไล่ยิงตามไปจนใกล้สมควรนะ
แล้วคนที่สองนี้คือหมอบอยู่ในตัวถังรถก็โดนยิงทะลุตัวถังรถเข้ามา

วันนั้นโดนกันสี่คน ไปกันเจ็ดแปดคนครับที่ว่าจะมา
อีกคนก็โดนยิงทะลุกระจกเข้ามา
เพื่อนอีกคนนึงก็ยิงเข้าโดนแก้มเนี่ย สี่คน
ผมยังคิดบอกว่าวันนั้นไม่น่ามีชีวิตรอดถึงวันนี้
เพราะมันมันลูกปืนมันรุนแรงมากมันยิงแบบ คือเขายิงแบบ รัวๆเลย
กระหน่ำแบบว่าคือแบบเอาให้พุนอะไรประมาณเนี้ย แต่ทีนี้นายจ้างขับรถหนีไปถึงในหมู่บ้าน
ญาติพี่น้องเขา ญาติพี่น้องเขาก็ช่วยพวกผมเข้าไปในที่ที่หลบภัยเขาครับ
เขาก็ให้ โทรหารถ
หน่วยกู้ชีพมารับเพื่อนแล้วก็พวกผมไปโรงพยาบาลนี่ก็มีแค่นี้นะครับ There was fighting, intense fighting in the morning at the farm where I worked at. We were able to be to safety, be put in safety because of the employer. The employer.
นั่นก็แค่นี้แล้ว
ว่าผมตายแล้วมี๔คนตายในเมื่อที่นั่น
Badly. The gunfire was constant and it was intense. เดี๋ยวโทษนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอตอบคำถามเรื่องที่ถามเมื่อกี้นี่เรื่องเกี่ยวกับศพนะฮะให้คุณชินตอบหน่อยได้ไหมคุณชิน อ๋อเรื่องศพของ ผู้เสียชีวิตนะครับทุกสัญชาติ ยกเว้นอิสราเอลเขาพิสูจน์ตัวตนง่ายเขาจะทำพิธีกรรมทางศาสนาของเขาเลยทีนี้เป็น
ต่างชาติไทยเวียดนามฟิลิปปินส์พม่าลาวพวกนักศึกษาอะไรถ้ามี
หรือว่าเป็นฮามัสเขาจะใส่ถุง แล้วก็มัดเข่า
เอาไปไว้รวมกันแยกจากคนบ้านเขาแล้วก็เป็นห้องเย็น
เพราะว่าเกิดเหตุในวันที่เสียชีวิตน่ะไม่มีใครพกเอกสารติดตัวครับ

เพราะว่าพวกมันอยู่ในสถานการณ์หลักฐานต่างที่ต้องรับรับตรวจ
และผมรู้สึกว่าพวกมันอยู่ในสถานการณ์หลักฐานต่าง
ท่านรองคะถามแผนเรื่องการย้ายคนนิดนึงค่ะว่าที่จะจะมาตรงจอร์แดนนะคะ แผนการย้ายคนนะคะแผนอพยพอะค่ะที่มีข่าวว่าจะย้ายมาทางจอร์แดนจำนวนมากนี้ยังไงคะ
คือเวลานี้เนี่ยกำลังดูอยู่ว่าเราต้องการที่จะเคลื่อนเคลื่อนย้าย ผู้ที่ ผู้ที่แสดงตนนะฮะ
อยากจะกลับประเทศไทยเนี่ยให้ได้อย่างรวดเร็ว
แต่ที่ผ่านมานี้เนี่ยมันมีอุปสรรคปัญหาเยอะมากนะครับ
ในการที่จะ เคลื่อนย้ายคนกลับนะครับ
เราก็ต้องอาศัยเครื่องบินของทางอิสราเอลเขาในการเคลื่อนย้ายกลับมา
แต่เราก็ดูว่าถ้ารอเครื่องบินของอิสราเอลเนี่ยซึ่งก็เต็มลำนะครับ
ทุกคนนี่ก็อยากจะเดินทางมาประเทศไทยเวลานี้นะครับ
อย่างของเราเนี่ยเราก็ได้แค่ สิบห้า บวกกับอีก ยี่สิบ ในวันนี้นะครับ
แล้วก็ในวันอื่นต่อไปเนี่ยก็จะมีมีมาเพิ่มอีก
แต่ก็ยังยังคิดว่ายังจำนวนยังน้อยอยู่เมื่อเปรียบเทียบกับคนที่ลงทะเบียนอยากจะกลับมานะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่เราคิดว่าควรจะต้องทำเนี่ยก็คือว่า
พยายามดึงคนไทยที่ต้องการจะกลับประเทศไทยเนี่ยให้ไปอยู่ในที่ปลอดภัยโดยเร็วที่สุดนะครับ
จะทำยังไงก็จะต้องไปประเทศที่สามซึ่งบ่ายนี้เนี่ยก็น่าจะมีคำตอบนะครับว่า